การทำกับข้าวสมมุติคุณไปซื้อผัดกระเพราต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเปล่า

นั่นสิเขาก็เลยออกมาบอกว่าทางด้านของอธิบดีกรมการค้าภายในยืนยันนะครับ
ถ้ามีการขึ้นค่าเอฟทีรอบนี้จะกระทบกับสมมุติไปซื้อกระเพรา
แค่สองสตางค์เท่านั้นนะ

ไม่ถึงบาทนะ บาทหนึ่งมีร้อยสตางค์อันนี้กระทบแค่สองสตางค์ ไม่ถึง คือ ศูนย์จุดศูนย์
สองบาทแค่สองสตางค์อย่าตื่นตนกนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของนางนันทวันสกุลตนาคครับ
ธิบดีกรมการค้าภายในเขาบอกว่า
ผลกระทบต่อต้นทุนและราคาสินค้า
หากมีการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ

งวดเดือนกันยายนอีกประมาณสองเดือนนะครับ
กันยายนถึงธันวาคมเพิ่มขึ้น แปดจุดแปดเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
ทำให้ค่าไฟเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าเก้า บาทต่อหน่วย
เบื้องต้นประเมินว่าจะส่งผลกระทบน้อยมากคุณผู้ชม
น้อยอย่างไรคือเอาให้ดูคร่าว

คือมันเป็นเซี่ยวนะเป็นเซี่ยวนะครับไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะ
โดยต้นทุนเฉลี่ยของอาหารสำเร็จรูปอย่างเช่น
ข้าวหลักเลยที่บอกว่าเป็นเมนูสิ้นคิดนี่แหละ
ข้าวผัดกระเพราจานละสามสิบห้าบาท
ต้นทุนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทต่อจาน
หรือสองสตางค์ต่อจานเท่านั้น
มันต้องขายกี่บาทกี่จานถึงจะได้๑บาท
มันก็เยอะนะ จานไหมคะเยอะอะ อีกอย่างหนึ่งปลากระป๋อง
เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสาม บาทต่อ หนึ่ง กระป๋อง
โอ้นี่ยิ่งเซี่ยวใหญ่ อันนี้เป็นเซี่ยวเลยค่ะ
อีกนิดนึงแชมพูสระผมเราสระกันแทบจะทุกวัน
เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ บาทต่อขวด
มันก็นิดเดียวนะครับแบตเตอรี่รถยนต์
เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามห้าแปดเจ็ด บาทต่อหน่วยอันนี้บาทกว่า
ก็เป็นเพิ่มขึ้นบาทกว่าต่อหนึ่งลูก
เครื่องแบบนักเรียนอันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะวิตกกังวล
ถ้าเกิดค่าไฟขึ้นชุดนักเรียนของลูกจะเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดศูนย์สองสองสอง บาทต่อชุด
ก็คือสองสตางค์เหมือนกันนะครับสำหรับมาตรการดูแลราคาสินค้า
จะต้องครอบคลุมทุกช่วงสินค้าครับตั้งแต่โรงงานตัวแทนจำหน่าย
ไปจนถึงผู้ค้าปลีกแล้วก็ไปถึงมือผู้บริโภค
โดยกระทรวงพาณิชย์จัดตรวจมีการจัดสายตรวจเก้าสาย
ทั่วประเทศทั่วภูมิภาคนะครับเพื่อป้องกันฉวยโอกาสขึ้นราคา
ช่วงนี้ใครบอกว่าขอขึ้นหน่อยนะค่าไฟขึ้น

คุณเถียงได้ว่าไม่เกี่ยวมันแค่สองสตางค์เอง
อันนี้ไม่ถูกต้อง ต้องบอกว่าอาจจะเป็นค่าที่
ค่าที่อันนี้เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าอ้างจากค่าไฟไม่ได้ไม่ได้นะฮะ